มันเกิดจากสาเหตุอะไรครับพี่ครับ โออยากพูดอะไรหน่อยไหมคะ

ทำไมต้องฆ่าน้องเราด้วย
หลานอีกน้องตะไพอีก

ให้มันตายตกไปตามกับน้องเลย
สาเหตุก็ มาจากการหึงหวง

ก่อนเกิดเหตุเขาก็ไปไปเที่ยว

แล้วก็กลับมาระหว่างทางก็

ชั่ววูบก็ใช้อาวุธปืนยิง